คุณแตงโมเนี่ยก็ยังต้องติดตามอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนอกจากเรื่องนี้แล้ว
เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยก็มีรายงานบอกคุณแม่ของคุณแตงโมก็ไปที่สภแห่งนี้ด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเกาะติดอยู่ที่นั่นค่ะ
เราไปดูกันนะคะว่าล่าสุดมีความเคลื่อนไหวอะไรจากสถานีตำรวจแห่งนี้กันบ้างนะคะ
ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราค่ะ

การสอบสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาที่สภ.เมืองนนทบุรีวันนี้นะคะ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะนอกจากมีการรายงานว่า
เมื่อช่วงเช้าเนี่ย ดาราอย่างโบทีเคนะคะได้เดินทางมาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
แต่ว่ายังไม่มีใครเห็นโบนะคะ
ขณะที่เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะแม่ของแตงโมก็ได้เดินทางมาที่สพเมืองอีกครั้ง
โดยก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะ
นางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของแตงโมนิดาค่ะ
เดินทางมาที่สพเมืองนนทบุรีโดยบอกว่ามาเอาเอกสารสำคัญในการไปดำเนินการเรื่องการจัดทำศพของแตงโมค่ะ
ซึ่งก็ใช้เวลาไปพบกับพนักงานสอบสวนนานประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะก่อนจะเดินลงมาแล้วไปออกทางด้านหลังของประตูที่ทางสภ.ค่ะ
นางพนิดาก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวสั้นนะคะโดยก็ยังย้ำว่ากระติกเป็นคนโกหกค่ะ
แล้วก็พฤติกรรมของกระติกเมื่อวานนี้ จะยิ่งเพิ่มความโกรธให้กับแม่อย่างแน่นอน
ส่วนเรื่องของคดีความแม้การสอบสวนจะยังไม่สิ้นสุดแต่ทุกคนในครอบครัวยังคงเชื่อมั่นในความยุติธรรม
แม้ตอนนี้จะมีหลายคนออกมาโพสต์แสดงความเห็นเรื่องคดีไปในทิศทางต่างๆก็ตามค่ะไปฟังเสียงแม่แตงโมค่ะ
ถูกไหมคะโกหกพวกคุณด้วยแหละ พวกคุณโดนโกหก ค่ะทุกวันทุกวันนี้ก็ยังเชื่อว่ากติกยังโกหกอยู่ใช่ไหม อ้าวเขาว่ายน้ำเป็น
พริ้วเป็นปลาเลยคุณไม่เห็นข่าวเหรอคะแต่เขาบอกคุณแม่เมื่อต่อหน้า
คุณว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น แม่บอกทำไมไม่ลงไปช่วยอะ เขาบอกเขาว่ายน้ำไม่เป็นอืม ทวีแน่นอนค่ะตอนนี้ฮอตฮอตมากมากเลยอะ ทวีความโกรธขึ้นไหมแม่
ใช่แล้วแถมมาโกหกอีกต่างหาก
สำหรับประเด็นเรื่องกรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุหนึ่งล้านบาท
แตงโมระบุชื่อผู้รับผลประโยชน์เป็นลูกสาวของกระติก
แม้นักกฎหมายและบริษัทประกันจะออกมาบอกว่าลูกสาวกระติก
สิทธิ์ที่จะรับเงินแต่ตอนนี้ทางแม่ของแตงโม
ก็ยังยืนยันว่าจะขอปรึกษาทนายค่ะเพื่อจะขอใช้สิทธิ์ในทางการในความในทางกฎหมายค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะคุณนัทพงศ์คุณวรพรค่ะวันนี้เนี่ยเป็นที่
สังเกตว่าการเดินทางมาที่สพเมืองนนทบุรีของคุณแม่ของแตงโมในครั้งนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พยายามกันไม่ให้คุณแม่ของแตงโมพบกับสื่อมวลชนค่ะ
โดยได้พาโดยได้มีการเดินประกบกับแม่ของแตงโมนะคะ
ให้เดินออกไปทางประตูด้านหลังของสพค่ะ
พร้อมทั้งให้เจ้าหน้าที่ในสพออกไปขับรถของแม่แตงโมที่จอดไว้ด้านหน้า
ไปรับที่ด้านหลังและพาขับออกไปส่งด้านนอกทันทีค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีอย่างที่บอกไปนั้นนะคะ
หลังจากที่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยได้มีการประชุมกันกับ ชุดสืบสวนสอบสวนคดีค่ะ
ช่วงเย็นวันนี้นะคะก็จะมีการนำเรือสปีดโบ๊ทลำที่แตงโมนิดาพลัดตกไปจำลองเหตุการณ์เป็นครั้งแรกค่ะ
ซึ่งหลังจากที่มีการจำลองเหตุการณ์ในช่วงเย็นวันนี้นั้นนะคะคุณนัทมงคคุณวรพรค่ะ
ตำรวจก็จะเดินทางมาที่สพเพื่อที่จะสรุปเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะ
แล้วก็จะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนค่ะแต่ว่ากำหนดการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
เนื่องจากว่ายังมีการเตรียมความพร้อมอยู่ค่ะขณะที่ก็มีรายงานว่า
วันนี้นะคะนายโรเบิร์ตเนี่ยจะไม่เดินทางมาร่วมในการจำลองเหตุการณ์ด้วยนะคะ
ซึ่งตำรวจก็ยังย้ำว่าถือเป็นสิทธิ์ของนายโรเบิร์ตค่ะที่จะไม่มา
แต่ก็ถ้าหากไม่มาเนี่ยก็จะมีการบันทึกไว้ค่ะทั้งหมดคือ
บรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่สพเมืองนนทบุรีค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสภ.เมืองนนทบุรีค่ะ ค่ะ
ครับ ฮะ ขอบคุณมากค่ะคุณสิริวัลค่ะ